วันนี้ค่ะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยก็ยังหยุดอยู่นะคะ
แต่ว่าบางคนก็เริ่มทำงานแล้วแล้วช่วงเที่ยงทานข้าวกัน
เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพวกผักผลไม้
คือจริงขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สุภาพเคยพูดเรื่องเกี่ยวกับพวกผักผลไม้เนี่ยเมื่อเดือนก่อนละ ตอน ใช่
นั้นเป็นเรื่องที่สารพิษตกค้าง
บอกว่าเอ๊ะผักที่เราซื้อแพงในห้างเนี่ย
มันกลายเป็นว่าพอมาตรวจสารตกค้างสารปนเปื้อน

เรื่องนี้เครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืช

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าเกิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ทางด้านของกระทรวงเกษตรและสากรนะครับ
ก็จะพิจารณาเรื่องของมาตรการในการจำกัดการใช้

ก็ถือว่าวงการสารเคมีอาจจะสะเทือนเรื่องนี้
และที่สำคัญก็ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภคด้วย
ดังนั้นนะครับวันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
จะมาขีดเส้นใต้เมืองไทยในเรื่องนี้กันนะครับ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพเลยอาจารย์สวัสดีนะครับ

สวัสดีท่านผู้ฟังขออนุญาตมาทางโทรศัพท์นะครับ ครับ ค่ะ
มีคำถามจากแฟนๆรายการขีดเส้นใต้สองประเด็น
ประเด็นแรกที่คุณน้ำแข็งกับคุณบุ๊กโปรยไปเมื่อสักครู่
เรื่องผักผลไม้ปนเปื้อนสารพิษ
ที่เป็นปัญหากระทบ สุขภาพชีวิตของคนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน
เราได้ยินกันมานานแล้วว่า มันเสมือนตายผ่อนส่ง
เจ็บป่วยเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลกันอยู่ตลอดเวลา

ถามว่าขั้นตอนการแก้ปัญหาไปถึงไหน
แต่ดูเหมือนว่ามันไม่จริงจังเท่าที่มันควรจะเป็น
การฉีดยาฆ่าแมลงในพืชผักผลไม้ ยังไร้การควบคุม
ก็แล้วแต่ชาวชาวสวนที่เขาปลูกพืชผักผลไม้
เขาจะ ป้องกันแก้ไขปัญหายังไงเขาก็ว่ากันไป
แล้วที่พูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่
คือสารพิษตกค้าง จากสารเคมีจำกัดศัตรูพืช
สามชนิดที่เป็นปัญหามากที่สุด
อีกสองตัวเนี่ยชื่อจำยากหน่อยแต่ประเภทเดียวกันนั่นแหละ
เขาต่อสู้มายาวนานแล้วนะครับว่า
ควรจะแบนคือห้ามใช้ห้ามนำข้าวได้แล้วไอ้สารสามตัวเนี้ย
เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อต่อชาวไร่ชาวนามาก
ต่อประชาชนผู้บริโภคมาก
แต่ดูเหมือนว่าฝ่ายภาครัฐเนี่ย
ยังเป็นห่วงว่า ถ้าแบนห้ามนำข้าว
มันก็จะเดือดร้อนชาวไร่ชาวนา
เพราะการกำจัดศัตรูพืชด้วยวิธีการอื่นเนี่ย
มันยุ่งยากกว่ามันสิ้นเปลืองกว่า
สุดท้ายก็คือหาทางออกประกาศเป็นหลักเกณฑ์ออกมา
หลักเกณฑ์ที่ว่านี้คร่าวๆก็คือว่า ใครที่จะใช้สารเคมีสามตัวนี้ ต้องไปขึ้นทะเบียน ผู้ปลูกผู้ใช้
ขึ้นทะเบียนแล้วยังไม่พอต้องผ่านการอบรม ว่าวิธีการใช้ใช้ยังไง
แล้วกำหนดให้ต้องแสดงบัตรประชาชนด้วยนะก่อนจะไปซื้อเนี่ย ไม่ใช่ใครก็ไปซื้อได้
แล้วต้องซื้อตามปริมาณของพืชที่ปลูก ปลูกอยู่เท่าไหร่ก็ซื้อได้เท่านั้น
คนที่รับจ้างฉีดพ่นยาทั้งหลายเนี่ย ต้องมีใบอนุญาต
มาตรการที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยจะเริ่มใช้วันที่ยี่สิบตุลาหกสองที่จะถึงเนี่ย
ก็ดูเหมือนดูเหมือนดีครับ แต่ว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับมาตรการนี้
เขามองว่านี่เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยมันจะทำได้ยาก
เพราะว่ามันจะเป็นช่องโหว่ให้เจ้าหน้าที่ มีข้ออ้างในการบังคับควบคุมการใช้กฎหมาย
แล้วเดี๋ยวมันจะเกิด ระบบติดสินบาทคาดสินบน ตามเข้ามาอีก
ฉะนั้นสิ่งที่คนที่เขาต่อสู้เรื่องนี้เขาอยากเห็นอยากให้เป็น
คือเขาเรียกร้องให้มีมาตรการห้ามนำเข้าเลย ห้ามนำเข้าห้ามใช้เลย
เพราะบางประเทศก็ใช้มาตรการนี้
ที่เขาพิสูจน์กันมาแล้วก็คือว่า สารเคมีสามอย่างนี้เป็นอันตรายต่อคนจริง
เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตจริง คนกลุ่มนี้เขามองยังไงครับ
เขาบอกว่าที่รัฐบาลไม่กล้าออกมาตรการ ห้ามใช้ห้ามนำเข้าเนี่ย
ก็เพราะว่า เป็นการปกป้องคุ้มครองผู้นำข้าว เขาเอาตัวเลขมาให้ดูครับ
ว่าการนำเข้าสารพิษ แต่ละปีแต่ละปีที่นำมาจำหน่ายเนี่ย
มีมูลค่าเป็นแสนล้านนะครับ บริษัทใหญ่ๆเอ่ยชื่อมาใครก็รู้จัก
เป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ เขาก็นินทากันว่า
คณะกรรมการที่ โหวตกันเรื่องนี้ ถูกครอบโดยบริษัทนำเข้ารายใหญ่
ก็เลยออกมาเป็นว่าไม่ไม่ถึงขนาดที่จะห้ามนำเข้า
ฉะนั้นสิ่งที่ต้องจับตาดูก็คือว่า รัฐบาลใหม่ที่กำลังเข้ามาใหม่เนี่ย
จะทบทวนมติไหม เพราะตอนนี้เจ็ดพรรคร่วมฝ่ายค้านเขากำลังเดินหน้า
กระทุ้งให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาอยู่ นี่นี่เรื่องของของสารพิษสามตัว
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งมีคำถามจากแฟนรายการต่างจังหวัด
เรื่องการควบคุมค่ายาค่ารักษา โรงพยาบาลเอกชนที่คิดค่ารักษาแพง
เขาถามว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
การร้องทุกข์ร้องเรียน เรื่องเอกชนคิดค่ายาค่ารักษาแพงเกินเหตุเนี่ย
ซึ่งกรมการค้าภายในกำลังมีคณะกรรมการว่าในการ
ว่าด้วยสินค้าและบริการใช้กฎหมายควบคุมอยู่เวลานี้
ในกรุงเทพเนี่ย ไปร้องได้ที่นั่นที่นี่
แต่ถ้าต่างจังหวัด ถามว่าไปร้องได้ที่ไหน
อ้าว ทางกรมการค้าภายในให้คำตอบมาว่า
หนึ่งสายด่วนหนึ่งสายด่วนหนึ่งห้าหกเก้า
ร้องเรียนได้ทั่วประเทศ ร้องเรียนได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัด
ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยข้อมูลจากกรมการค้าภายในเรื่องการร้องเรียนเป็นยังไง
ตอบว่าที่ผ่านมามีประชาชนร้องเรียนเข้ามาเป็นระยะระยะ
ส่วนใหญ่เนี่ยร้องเรียนเรื่องค่ายาค่ารักษาแพงเกินเหตุ
ถามว่าเมื่อได้รับการร้องเรียนแล้วยังไงต่อ
กรมก็จะทยอยพิจารณาหาข้อมูลหาข้อเท็จจริง
ถ้าทำผิดจริงก็แจ้งความดำเนินคดีกับโรงพยาบาลที่ว่านั้น
ถามว่ามีการฟ้องร้องกันบ้างแล้วหรือยังตอบว่ามีแล้ว
ก็กรณีที่เป็นข่าวว่าปวดท้องแล้วไปเจอค่ารักษาพยาบาลก็ไปสามหมื่นนั่นแหละ
ทีนี้ถ้าถามผมว่า ประเมินดูแล้วนโยบายควบคุมราคายา
ค่ารักษาพยาบาลแพงแบบนี้ จะได้ผลอย่างยั่งยืนไหม
ตอบว่าจะได้ผลในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดีกว่าเนี่ย
คือปล่อยให้ประชาชนไปร้องเรียน กับปล่อยกับให้โรงพยาบาลมีความจริงใจที่จะให้ความร่วมมือ
แก้ปัญหาเนี่ยอันหลังดีกว่าเยอะ เพราะว่าการนำไปร้องเรียนโดยการ
นำต้นทุนราคายามาเผยแพร่ให้ประชาชนรู้ ผ่าน ออนไลน์
คนที่เขาไม่ถนัดเขาเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีเขาก็ตรวจสอบยากว่าเอยาที่โรงพยาบาลจ่ายมาเนี่ย
ราคาที่จ่ายกับราคาต้นทุนกับราคาควบคุมเนี่ยมันต่างกันยังไง
ดีที่สุดก็คือให้ฝ่ายโรงพยาบาลเนี่ยพร้อมใจกันปรับลด
ราคาลงมาเองเป็นอัตโนมัติ ซึ่งที่สุดแล้วเนี่ย
ถ้าทำได้อย่างนี้ก็จะแก้ปัญหาได้เหมือนนานาประเทศที่เขาแก้ได้กันมาก่อน
ไม่ต้องไปดูอื่นไกลหรอก สิงคโปร์มาเลเนี่ย
แต่ก่อนก็เจอปัญหาเหมือนเราเนี่ย เข้าโรงพยาบาลเอกชนทีมประชาชนเขาก็เดือดร้อน
เดี๋ยวนี้ไปดูสิครับเขาแก้ปัญหาได้สำเร็จ
ราคาอยู่ที่ความเหมาะสม ราคายาเหมาะสมราคารักษาพยาบาลเหมาะสม
มันไม่แพงเหมือนบ้านเรา ก็ ฝาก ฝากรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
รัฐมนตรีรองนายกคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์เนี่ย
ท่านดูทั้งท่านควบคุมกระทรวงเกษตรอยู่ด้วย เรื่องค่ายาค่ารักษาแพง
แล้วก็ดูว่าท่านจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ยังไง
แล้วท่านก็ดูกระทรวงพาณิชย์ อย่าลืมว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ย
เข้ามาเกี่ยวข้องเต็มๆกับการควบคุมค่ายาค่ารักษาแพง
ก็ได้แต่หวังว่าจากนี้ไป บรรยากาศมันต้องดีขึ้นนะครับ
มันต้องดีขึ้นขอให้ใช้ กฎหมายอย่างจริงจัง
ประชาชนจะมีความหวังขึ้นเยอะอันนี้ก็เป็นการตอบคำถาม
แฟนรายการสองเรื่องครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เรื่องใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับสำคัญต่อผู้บริโภคนะครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ เอาเรา ขอบคุณครับ